อีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมเงยหน้ามองไปที่ท้องฟ้าเอ้า
มันมีอะไรเป็นขาวแล้วกระทบกับแสงอาทิตย์ลอยมา
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นสี่โมงเย็นเมื่อวานคนที่มุกดาหารเขาเห็นค่ะ
คุณผู้ชมเป็นอะไรอะเป็นยูเอฟโอหรือเปล่า
เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ขณะนี้มีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในโลก ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ขอให้ทุกคนแหงนมองดูทางเทิงทางเทิงจักหน่อยเออเขาจังสนใจ ขอให้ทุกคนแงน
ขาวมาบๆอยู่ เนี่ยมันเป็นจุดอะไรขาวๆบนท้องฟ้าเนี่ย เนี่ยเนี่ย อ่ามันไม่ใช่ดาวนะ ไหนอะไม่เห็นเลย นี่เหรอ
มันเป็น มันเป็นอะไรเนี่ย
คุณทัศนัยเมื่อกี้คือแหงนมองทางเทิงอะไรนะ
เงยหน้ามองข้างบนภาษาอีสานคือแงนมองทางเทิงหน่อย
ขาวมากขาวมาก ขาวขาวจัดอะ
เนี่ยคุณผู้ชมถามว่าได้คำตอบไหมว่าคืออะไร
หลายคนเนี่ยเห็นภาพแบบนี้ค่ะตอนประมาณสักสี่โมงเย็นของเมื่อวาน
ดิฉันเรียกอะไรดีอะเรียกวัตถุประหลาดไปก่อนได้ไหม
จะเป็นดวงดาวก็คงไม่ใช่ดวงจันทร์ไหมไม่นะ
เนี่ยค่ะแล้วลักษณะสังเกตเลยคือเคลื่อนที่เคลื่อนที่ด้วยนะแต่เคลื่อนแบบช้า

ดังนั้นก็อยากให้ผู้เชี่ยวชาญช่วยมาชี้แจงหน่อย

นี่คนที่เขาถ่ายคลิปเนี่ยนะคะคือคุณวิเชียน
เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นผมเดินเล่นกับลูกสาวอยู่อยู่หน้าโรงแรม
ผมแงนหน้าขึ้นไปมองข้างบนท้องฟ้าทางทิศเหนือ

ไม่น่าจะใช่ดาวไม่น่าจะใช่ดวงจันทร์นะ
เพราะมันอยู่คนละฝั่งแล้วก็มีแสงสว่างชัดเจน
อีกอย่างหนึ่งตอนที่ผมเจอ ดวงจันทร์ดาวคงไม่ใช่หรอกมั้ง
ผมเจอตอนประมาณสี่โมงเย็น
ทีนี้ผมก็เลยโพสต์คลิปนี้ลงเฟซบุ๊ก

แต่ก็ยังไม่มีใครออกมายืนยันเอาฟังคุณวิเชียนหน่อยค่ะ จะเห็นคล้ายๆกับเป็นแสงจุดอยู่บนท้องฟ้าครับ ผมก็เลย เพ่งดูว่าเอ๊ะมันใช่พระจันทร์ไหมมันก็ไม่ใช่
ดูอยู่สักประมาณสิบนาทีมันก็ยังอยู่
ผ่านไปสักเกือบเกือบยี่สิบนาทีมั้งฮะ

ผู้ชมที่ดูข่าวเที่ยงอยู่ตอนนี้ก็อยากรู้

ตอนเราซูมภาพเนี่ยมันจะมีความวาวอยู่เล็กด้วยนะคุณทัศนัย
เห็นใช่ไหมทีนี้เราก็เลยไปสอบถามทางอาจารย์แจ๊ค
อาจารย์สุภเริกคฤหานนท์หัวหน้างานบริการวิชาการดาราศาสตร์
สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติเนี่ยนะคะ
อาจารย์อยู่ที่อุทยานดาราศาสตร์ศิรินทรที่แม่ริมเชียงใหม่ค่ะ
เอาคลิปนี้ให้อาจารย์ดูเลย
อาจารย์บอกแบบนี้โอ้ผมเห็นคลิปแล้ว
อืมไม่ใช่ดาวตก
ไม่ใช่อุกาบาทไม่ใช่ดาวเทียมแน่นอน

ถ้าเกิดว่ามันน่าจะเป็นพวกวัตถุที่มันลอยอยู่บนท้องฟ้า
เราก็เลยถามอะไรอาจารย์ที่มันลอยอยู่บนท้องฟ้า
อาจารย์บอกว่ามันอาจจะเป็นโคมลอยอาจจะเป็นลูกโป่ง
อาจจะเป็นถุงพลาสติกอะไรก็ได้

ใช่เพราะว่าอาจารย์แจ๊คบอกแบบนี้ค่ะ
คือมันอาจจะลอยขึ้นไปกับลมไงพวกลูกโป่งโคมลอยถุงพลาสติกแบบนี้

ก็เลยกลายเป็นจุดสีขาวไม่ได้มีอันตรายอะไร

ฟังค่ะ

ว่าลักษณะของวัตถุที่เป็นประเภทดาวตก
จะต้องมีการเคลื่อนที่นะครับด้วยความเร็วค่อนข้างสูงนะครับ
แล้วก็ในขณะที่วัตถุพวกนี้เวลาเข้ามาในชั้นบรรยากาศของโลกนะครับ
ระยะความสูงประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร
ก็จะเกิดการเสียดสีในชั้นบรรยากาศ
ก็จะเห็นเป็นการลุกไหม้เป็นแสงวาบขึ้นมา

ก็เหมือนกับวัตถุที่มันลอยได้นะครับ
ที่มันลอยได้ต่างๆไม่ไม่ไม่ได้น่าแปลกใจแต่อย่างใดครับ
นี่ไงอาจารย์บอกว่าคือมันไม่ใช่ดาวตกแน่
เพราะอะไรเพราะปกติดาวตกจะมีการเสียดสีลุกไหม้

นี่ตอนที่เราฟรีสภาพไว้เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมคะ

แล้วก็ถามอาจารย์ไปเหมือนกันอาจารย์คะแล้วดาวเทียมล่ะ
ดาวเทียมใช่ไหมอาจารย์บอกไม่น่าเป็นไปได้หรอก
เพราะว่าดาวเทียมมันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วพอสมควรเลย
แล้วดาวเทียมถ้าเกิดว่าเราสังเกตเห็นดาวเทียม

คือมันจะมีจุดที่มีแสงสว่างในระดับหนึ่งเท่านั้นเอง
แล้วดาวเทียมที่วงโคจรต่ำเนี่ย
มันจะโคจรสูงจากพื้นโลกเนี่ยประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสองพัน กิโลเมตรไงคุณ ครับ
ดังนั้นอาจารย์ก็เลยบอกแล้วนะคะว่า
เทียมไม่ใช่ดาวตกไม่ใช่อุกาบาทไม่ใช่
น่าจะเป็นวัตถุอะไรที่มันอยู่บนโลกนี่แหละ

โคมลอยลูกโป่งถุงพลาสติกเออแล้วพอมาสะท้อนกับแสงจากดวงอาทิตย์
มันก็เลยเหมือนกับเป็นแสงวาบแบบนี้ค่ะ